แล้ววันนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้ออกมาชี้แจงนะคะ
ถึงเรื่องงบประมาณในการเปลี่ยนชื่อป้ายสถานีกลางบางซื่อกว่า สามสิบสาม ล้านบาท
แล้วก็ย้ำด้วยค่ะว่ามีการสั่งสอบแล้วแล้วถ้าไม่เหมาะสมเนี่ย
ก็จะมีการสอบเพิ่มจากทางสตงด้วยค่ะ
นี่ค่ะคือประเด็นที่มีการตั้งคำถามอย่างมากมาย
เรื่องสถานีกลางบางซื่อเตรียมปรับปรุงป้ายเพื่อใช้ชื่อใหม่
คือสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองยิ่งแห่งกรุงเทพมหานคร
งบประมาณอยู่ที่กว่า สามสิบสาม ล้านบาท แล้วก็มีการลงนามสัญญาจ้าง
กับผู้รับเหมากันเป็นที่เรียบร้อย
โดยบริษัทที่ลงนามสัญญาจ้างได้ยื่นเอกสารลงนามสัญญาจ้างต่อตลาดหลักทรัพย์
ล่าสุดนะคะปฏิบัติการเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้าน
เปิดเอกสารแสดงวงเงินราคากลางก่อสร้าง
มีรายละเอียดชี้แจงการใช้งบประมาณ
ก็คืองานโครงสร้างวิศวกรรมงานสถาปัตยกรรมงานออกแบบ
งานติดตั้งรื้อถอนวัสดุแทนกระจก
ระหว่างใช้งานวงเงินสัญญา สามสิบสามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้านสามบาท

สถานีกลางบางซื่อเนี่ยชื่อเดิมใช้อักษรไทย สิบหก ตัว อังกฤษ สิบเก้า ตัว
ถ้าเป็นชื่อใหม่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์
จะใช้อักษรไทย ยี่สิบสี่ ตัว อังกฤษ สามสิบสี่ ตัว
ซึ่งป้ายชื่อใหม่กำหนดขนาดตัวอักษร
ความสูงความกว้างและความหนาเอาไว้
นอกจากซื้อแล้วยังมีนอกจากชื่อแล้วนะคะ
ยังมีโลโก้การรถไฟอีกหนึ่งชิ้นที่ไม่ได้ระบุขนาด
และเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านก็ยังตั้งข้อสังเกต
โดยเอางบประมาณไปหารจำนวนตัวอักษร
ก็ได้มูลค่าเฉลี่ยตัวอักษรละ ห้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยเป็นที่มามีการตั้งคำถามบอกเหมาะสมหรือเปล่า
ตัวละ ห้าแสนแปดหมื่น บาท
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในศักดิ์สยามชิดชอบ
ได้ชี้แจงเรื่องนี้นะคะบอกว่า
มอบหมายให้ประหลัดกระทรวงไปตรวจสอบอย่างเร่งด่วนเลย
โดยเฉพาะราคากับชิ้นงานที่ติดตั้ง
ก็คาดว่า เจ็ด วันน่าจะรู้ผลนะคะ
ส่วนเรื่องราคาแพงที่มีประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กัน

สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็จะไม่ละเว้นจะเข้าตรวจสอบทันทีค่ะ
ราคากับปริมาณงานเป็นยังไง
มีหลายรายการเดี๋ยวเดี๋ยวดู
เดี๋ยวก็ผมชี้แจงนะครับชี้แจง

ผิดก็คือผิดอยู่แล้ว

ล่าสุดฝ่ายโครงการพิเศษและก่อสร้างการรถไฟ

เรื่องงบประมาณกว่า สามสิบสาม ล้านบาท
บอกว่าไม่ได้เปลี่ยนแค่ชื่อสถานี
แต่ว่ามันยังมีงานด้านอื่นแล้วก็ยังมีตัวโครงสร้าง
เพื่อให้รับน้ำหนักตัวอักษรได้
โดยต้องทำทั้งด้านหน้าและด้านหลังบริเวณอาคารสถานีที่ติดตั้งป้ายชื่อดังกล่าวนี้ค่ะ
ซึ่งล่าสุดทางประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟแห่งประเทศไทย
ได้เข้ายื่นหนังสือถึงผู้ว่าการรถไฟ
ให้ออกมาชี้แจงในประเด็นนี้

ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้มีการชี้แจงเบื้องต้นว่าเป็นค่าดำเนินการด้านต่างๆ
แต่ส่วนที่ควรตั้งข้อสังเกตมากที่สุดก็คือ
ได้ผ่านการเสนอยื่นประกวดราคาหรือไม่
และทำไมถึงใช้วิธีการเฉพาะเจาะจงผู้ดำเนินการค่ะ
เท่าที่ดูในเว็บไซต์ของการรถไฟถ้าตรวจสอบเองเนี่ย
เอกสารเนี่ยเป็นระบุวิธีเฉพาะเจาะจง
แล้วก็ในละเอียดปริมาณงานอะไรต่าง
ก็เข้าไปดูแล้วก็ไม่มีเอกสารที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
คืออันนี้กระบวนการเราก็ไม่แน่ใจว่าจะหัวหรือไม่หัว
แต่เพียงเรามองว่าโดยหลักการตรวจสอบความโปร่งใสก็คือ
มันก็มีกระบวนการที่จะให้มีการเสนอราคาแข่งกัน
แล้วก็ได้สิ่งที่ดีที่สุดและราคาที่เหมาะสมที่ถูกที่สุด
แต่เท่าที่ดูเบื้องต้นที่เราไปดูในเว็บไซต์
ของผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการทำป้ายชื่อเองเนี่ย

จนถึงตัวสูงสุดแสนกว่าบาทต่อตัว
มันก็ยังราคาที่แพงที่สุด

เราก็ไม่รู้ว่ากระบวนการเนี่ยวัสดุเป็นยังไงคุณเอ่อ

ขณะที่นายสุชีพสุขสว่าง
ยืนยันกับสหภาพว่าการใช้งบประมาณ

แม้เป็นวิธีคัดเลือกอย่างเฉพาะเจาะจงแต่ยืนยันไม่เอื้อประโยชน์กับใครค่ะ
อย่างไรก็ตามการรถไฟเตรียมออกหนังสือแถลงการชี้แจง
และเชื่อว่าเมื่อประชาชนได้อ่านรายละเอียดจะเข้าใจในมูลค่างบประมาณ สามสิบสาม ล้านบาทค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวจะรออ่านนะครับ